อาจารย์วันวิชิตอาจารย์ธนพร นะฮะ ถ้าที่สุดแล้วเนี่ย ครับ
ประธานสภาผู้แทนรัศดรซึ่งเป็นประธานรัฐสภาด้วย
ไม่ใช่คนของก้าวไกล มันจะเกิดอะไรขึ้น
เอาถามผมเลยนะ อาจารย์ธนพรก่อนเลยมันจะส่งสัญญาณส่งนัยยะอะไรยังไง
ง่ายเลยนะครับนัยยะก็คือว่าก้าวไกลก็เป็นฝ่ายค้าน

ไม่ได้เป็นประธานสภาแต่เกาะร่วมกันไม่ได้เหรอ
ก็เป็นประธานสภาสองร้อยห้าสิบเนี่ยยังไม่ได้เลย
เพราะอย่าลืมนะครับตอนโหวตประธานสภาเนี่ย
พรรคสวก็ไม่ได้มาโหวตด้วยนะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าประธานสภายังไม่ได้ไม่ต้องไปพูดถึงสามร้อยเจ็ด
เลิกตั้งแต่วันที่สี่เลยจริงไม่ต้องถึงวันที่สี่เลิกตั้งแต่วันนี้เลย
แค่พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะฟรีโหวตนะ
ถ้าเกิดมีมติบอกว่าฟรีโหวตเลิกตั้งแต่วันนี้เลย

ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ธนพรเกริ่นเมื่อสักครู่นี้ครับว่า
ก้าวไกลก็มีโอกาสสูงที่จะถูกผมจะพูดอย่างสุภาพ
บรรจงถีบไปเป็นฝ่ายค้านอย่างเต็มตัว

ตกไปเลยเพราะว่าไม่มีหลักประกันที่จะค้ำยันไว้
เพราะว่าหลายคนที่บอกว่าคิดฉากคัดแบบอะไร
คุณบอกคิดแบบเลยเถิดว่าคิดอย่างสงสัยมาตลอด
เพื่อไทยแอบดีลกับพรรคนั้นพรรคเนี่ยมันจะภาพเขาจะกลายเป็นจริงมากขึ้น
นึกออกไหมครับว่าหลายคนเพราะว่าหลายครั้งหลายคราวไอ้ความอึมครึมความไม่ชัดเจน
ที่หลายคนเชื่อมาก่อนนะเนี่ยมันจะยิ่งเชื่ออย่างฝังจิตฝังใจมากขึ้น
จริงนะแม้ว่าผมพูดแบบนี้เนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพรรคเพื่อไทยอยู่นะ
ไทยก็จะหาว่าโทษเพื่อไทยโทษเพื่อไทย
ต้องให้ความเป็นธรรมเพื่อไทยเพราะว่าผมเห็นว่าอย่างข่าวอันเนี้ย
และพลังประชารัฐหรือเปล่าผมว่าณขณะนี้ไม่
เพราะอะไรรู้ไหมอย่างทีมโฆษกอย่างคุณอะไรตีชดาเนี่ย
ก็ยังบอกว่ายังทวงเลยว่าให้ปปชเปิดผล
เรื่องคดีเรื่องนาฬิกาเพื่อนของพลเอกประวิทย์เนี่ย
คือถ้ามองด้วยความเป็นธรรมถ้าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยจะเกี้ยเสีย
กับพลเอกประวิตรและพลังประชารัฐจะให้พลเอกประวิตรมาเป็นนายกเนี่ย
ก็ไม่น่าจะเล่นมุกนี้ นะครับเพราะว่ามันขาดในซึ่งหนึ่งความสง่างาม
หรือความเหมาะสมแล้ว ดังนั้นสถานการณ์เนี่ย
มันก็นำไปสู่ว่าการเตือนสติว่ามันต้องให้พรรคสองพรรค
ไม่ว่าก้าวไกลและเพื่อไทยเนี่ยผูกมัดเดินหน้าไปด้วยกัน นะครับ
เพราะว่าเพราะว่าต้องเข้าใจเขาด้วยว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นพักเก้าไกล
ไม่ได้เป็นประธานรัฐสภาเนี่ย นะครับ แน่นอนอย่างที่ผมบอกฝ่ายค้านสูงแต่ถ้าเขาเป็นประธานรัฐสภาเนี่ย ถ้าหลายคนก็นักวิเคราะห์ก็มองว่าโอกาสที่คุณพิธาจะได้ถึงสามเจ็ดหกอะมันยากแล้วมันสาหัสยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขา
แต่อย่างน้อยว่าการมีตำแหน่งประธานรัฐสภาของพรรคก้าวไกล
มันเป็นการการันตีว่าพรรคในขั้วเสรีนิยมเนี่ย
มันจะดำเนินทำงานร่วมกันต่อไป
ถึงตอนนั้นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
สมมุติคุณพิธาบอกผ่านบอกบอกผ่านบอกคุณเศรษฐาอภินิต
หรือน้องอุ้งอิงคุณแพทองทานว่ามาเป็นนายกให้ผมหน่อย

นะครับผมคิดว่าตรงเนี้ยจะไม่มีใครมารังเกียจรังงอนพรรคเพื่อไทยเลย
ถ้าถึงเวลาแบบนั้นจะ ดูสง่างามด้วย อ่า
คือคือถ้าเกิดก้าวไกลได้เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร

จนอาจจะยังเกาะกันอยู่ก็ให้ทางเพื่อไทยเขา

มันยังเหลือเยื่อใยกันอยู่ในตำแหน่งประธานสภา
แล้วทำงานร่วมกันในฐานะพักร่วมรัฐบาลได้อย่างนี้หรอ?

ว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย
จุดหมายเขาคือการเขาเรียกว่าการไม่ทำตัวเหมือนพรรคการเมือง

นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมกล้าพูดเลยว่า
พักก้าวไกลเนี่ยเขาทำงานการเมืองเพื่อเอาชนะทางการเมือง
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้หวั่นไหวอะไรกับการเป็นฝ่ายค้าน

พรรคการเมืองอื่นอาจจะเคยชินว่า
เป็นฝ่ายค้านแล้วมันอดหยากปากแห้ง
แต่คำคำอธิบายแบบนี้ใช้กับพรรคก้าวไกลไม่ได้

ถ้าเกิดไปมีแท็กติกนะครับ
โดยเฉพาะแท็กติกจากพวกเดียวกันนะครับสมมุตินะ
สมมุติมีแท็กติกจากพวกเดียวกันเนี่ยนะครับ
รอบหน้าเนี่ยจะมามากกว่าเดิมอีก
เพราะว่าวิธีคิดของเขา
คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง

มันไม่ใช่จ๊อปที่จะทำได้ภายในระยะเวลาอันสั้น

ซึ่งมันต้องมีพลังมาก

ผมถึงบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
อย่าไปทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก นะครับ

คือสนับสนุนให้ก้าวไกลที่ได้สอสอมากที่สุด
ได้เป็นประธานสภาอย่างนี้ ว่าไปตามระบบครับผมอย่าไปฝืน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม